กลับมาอีกครั้งของตัวแม่

คุณใบเตยอาสยามนั่นเองนะคะ
บอกเลยว่าความสามารถเธอเนี่ยเต็มร้อยอยู่แล้ว
แต่ที่ต้องตะลึงเลยก็คือเรื่องหุ่นของเธอ

เพราะว่าเพิ่งคลอดน้องเวทมนต์ไปก็ไม่เท่าไหร่นะคะ

พี่แจ๊คหกสิบกิโลกรัม เท่าดิฉันอะดิฉันหกสิบอะ ใบเตยตัวเล็กนิดเดียว ไม่สูงไง ใช่จากตอนนั้นอะก่อนท้องเนี่ย

ขึ้นแบบเยอะมากนะคะ
เธอบอกเลยว่าเห็นรูปร่างตัวเอง
ตอนท้องเนี่ยมันทำใจยากเหมือนกันนะ
แต่ว่าก็เธออยากจะเป็นใบเตยความแซ่บคง
ความแซ่บเอาไว้ให้แฟนนั่นแหละค่ะ

ตอนนี้เจ้าตัวพอรู้ว่าต้องกลับมาลุยงานบันเทิงอีกครั้งในปีนี้

คุมอาหารออกกำลังกายแล้วก็ยอมรับตรงว่าก็มีให้คลินิกช่วยดูแลบางส่วนเหมือนกัน
ตอนนี้ผลลัพธ์จากความฟิตของเธอค่ะ
ซิงเกิลล่าสุดนะคะใบเตยเนี่ยนี่ชุดนี้เลย

แต่เราว่าตอนนี้กำลังพอดีนะเตยไม่ต้องให้ถึงสามสิบเก้าก็ได้นี่สวยมากแล้วนะคะก็
วดหุ่นสุดเป๊ะได้เลยในลุคสั้นเสมอหูอย่างมั่นใจค่ะ
ไปฟังความรู้สึกของคุณแม่ใบเตยหน่อยจ้า

เอ้าไปยั่วเพศยั่วอะไรเหมือนเดิมเนอะ

แล้ว คือถ้าผอมไปอาจจะไม่แบบว่า

ไม้เต็มมือเวลากอดแล้วมันไม่แน่นไง